นี้วัวควายกำลังมีโรคระบาดที่เป็นตุ่มผู้พอง
น่ากลัวมากนะฮะมีแมลงเป็นภาหะนะคุณผู้ชม
ย้ำแบบนี้ว่ามันไม่ได้ติดจากสัตว์สู่คนแต่ว่าแมลงนั้นเป็นภาหะ
นำโรคนี้ไปสู่วัวควายแล้วก็ล้มตายเจ็บป่วยจำนวนมากทีเดียว
เห็นไหมมันเป็นตะปุ่มตะป่ำผู้พองขึ้นมาแบบนี้
เห็นแล้วขนลุกนะ อ่านี่ฮะทีมข่าวต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังพบมีการแพร่ระบาดของโรคนี้เรียกว่าโรคลัมปีสกินครับ
นะฮะที่บ้านตับเต่าตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
นะฮะก็ไปเจอลูกวัวนะฮะมีตุ่มผู้พองตามตัวแล้วก็ตาบวมด้วย
นะฮะขาไม่มีแรงยืนก็ยังจะไม่ไหวเลย เดินล้มลุกคุกคานไปหาตัวแม่ของมัน
นะฮะคุณวิทยาศักดิ์รักไทยเกษตรกรชาวบ้านตับเต่า
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะวัวมันก็ได้ป่วยโรคลัมปีสกินมาก่อน
หน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเริ่มจากแม่วัวก่อนนะฮะ
ซึ่งก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันอาการดีขึ้น
หลังจากนั้นลูกวัวแฝดมันมีตัวผู้ตัวเมียออกมารวมกัน
นะฮะสามเดือนแล้วก็มาล้มป่วยอีกจากโรคเดียวกันนะฮะ
ก็มีอาการกินน้ำเยอะนะฮะมีผื่นตุ่มผู้พองขึ้นตามตัว
มีน้ำมูกน้ำตาน้ำลายไหลนะสัตวแพทย์เองก็บอกว่า
นี่ฮะลูกวัวตอนนี้ปอดติดเชื้อแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันยืนไม่ได้เลยครับจนเช้าเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ตอนที่ไปยืนเช็ดตัวให้กับลูกวัวเห็นไหมเห็นไหม
มันไม่มีแรงอะครับนะฮะมันมีชักกระตุก
แล้วสุดท้ายมันตายเลยนะ ตายต่อหน้าต่อตาครับ นะฮะ
นายอารีแก้วขอนแก่นเกษตรกรบ้านป่ายางบอกว่าอยากจะให้ประ สุทธิ์ ไปตรวจสอบ ตัว น้อยเลย ม
สาเหตุที่มันแน่ชัดเพื่อป้องกันความสูญเสียที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับโคกระบือของชาวบ้าน
ตอนนี้ครับในตำบลขอนแก่นมีสิบสี่หมู่บ้าน
วัวติดโรคนี้ไปแล้วห้าร้อยกว่าตัวและตายไปแล้วสามสิบตัว
ส่วนการระบาดของโรคนี้ในพื้นที่ตอนนี้ ยี่สิบ อำเภอของร้อยเอ็ดแล้วนะครับ
วัวเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้ สามพัน กว่าตัวล้มตายไปแล้วกว่า ห้าร้อย ตัว
วัวทั้งควายจะมีอาการคล้ายกันคือมีตุ่มนูนขึ้นมาตามผิวหนังอืม
แล้วก็ขอบแข็งหน่อย ตกสะเก็ดแล้วก็จะเป็นแผลเป็นหลุมมีไข้
ตัวมันร้อนหายใจลำบากนะฮะภาหะของมันก็คือแมลงดูดเลือดเช่นยุง
เหลือบริ้นแมลงวันอำโรคเนี่ยติดนะฮะจากตัวนี้ไปสู่ตัวนั้น
คุณผู้ชมเชื่อไหมมันบินได้ไกลถึงเอาเชื้อนี้ไปไกลถึงห้าสิบกิโลด้วยกันนะ
แมลงเนี่ยแต่ย้ำว่ามันไม่ได้นำเชื้อนี้เกิดขึ้นสู่คนนะ
มันเป็นการติดแค่สัตว์กับสัตว์ไม่ติดต่อจากสัตว์สู่คนเท่านั้นนะ
แต่ว่าเขาแนะนำว่าต้องแยกสัตว์ที่ป่วยออกไป
แล้วก็ไปอยู่ในกระบวนการกักกันโรคควบคู่กับการจำกัดแมลง
ซึ่งเป็นแมลงดูดเลือดทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ครอกที่เลี้ยง
ใช้สารกำจัดแมลงละลายน้ำพ่นที่บริเวณตัวสัตว์และบริเวณคอกในฟาร์มอย่างสม่ำเสมอ
แล้วที่สำคัญถ้าพบว่าวัวควายตัวไหนมันเป็นโรค
อย่าเอาไปกิน เด็ดขาดอย่าเอาไปกินเด็ดขาดเออ เออ
นะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับคนที่กินเข้าไป
แล้วถ้ามันตายคุณต้องฝังดินเท่านั้นและทับด้วยซีเมนเท่านั้น
เพราะไม่งั้นเชื้อมันจะกระจายไปสู่พื้นดินต่างต่อไป
เดี๋ยวจะมีแมลงไปตอมแล้วเอาเชื้อไปกัดตัวอื่นต่อมันก็จะหยุดไม่ได้
ตอนนี้ร้อยเอ็ดประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเป็นที่เรียบร้อย
ห้ามขนย้ายสัตว์ออกนอกพื้นที่โดยเด็ดขาดเพื่อป้องกันการระบาดของโรคนี้
ขอร้องนะอย่าไปเสียดายแล้วก็ไปฆ่ามันเอาเนื้อมาขายเอาเนื้อมากินนะ